จะชวนคุณผู้ชมค่ะ มาดูเรื่องของการปรับ
เรื่องของค่าจ้างหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำกันหน่อยดีกว่า

บอกว่าจะให้ปรับประมาณ สองถึงสิบ บาททั่วประเทศ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ก็มีข้อเสนอมาเหมือนกันนะเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำ
ว่ามันจะไปส่งผลกระทบเกี่ยวกับค่าครองชีพ
ของคนทั้งประเทศไหมเพราะฉะนั้นดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
โดยทางด้านนายจรินจักรภาษณ์ประหลัดกระทรวงแรงงาน
ซึ่งในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการค่าจ้างหรือว่าบอร์ดค่าจ้าง
บอกว่าตอนนี้ค่ะคณะอนุกรรมการค่าจ้างแต่ละจังหวัด
มีการสรุปตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำ
แล้วก็ส่งมาที่คณะอนุกรรมการวิชาการและกลั่นกรองแล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา
และจากรายงานนะคะก็พบว่าแต่ละจังหวัด
มีการเสนอขอปรับขึ้นค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ สองถึงสิบ บาท
แล้วก็มีอยู่ สี่สิบเก้า จังหวัดที่ไม่เสนอตัวเลขใหม่ขึ้นมา
ก็คือไม่ได้ขอปรับค่าจ้างขึ้น
อย่างสี่จังหวัดที่ขอเสนอปรับสิบบาท
มีกรุงเทพสมุทรประการภูเก็ตแล้วก็ชนบุรี
ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่า
การพิจารณานี้จะแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้
หลังจากนั้นก็จะส่งเข้าบอร์ดค่าจ้าง
ให้พิจารณาในการประชุมใหญ่เดือนหน้าค่ะเดือนมีนาคม
เพื่อให้มีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งเมษายนปีนี้นะคะ
โดยเรื่องนี้นายสุชาติจันทรานาคราช รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
หรือว่าสอท ก็บอกว่าปัจจัยการพิจารณาการปรับขึ้นมาจาก สี่ เรื่องค่ะ
เรื่องความสามารถของการแข่งขันของผู้ประกอบการ
รวมถึงเรื่องความเดือดร้อนของผู้ใช้แรงงานนั่นเองนะคะ
และแน่นอนสิ่งที่ตามมาหลังจากการมีการปรับขึ้นค่าจ้างแล้วเนี่ย
ก็คือจะทำให้ค่าครองชีพต่างมันแพงขึ้นด้วย
รวมถึงความสามารถในการแข่งขันก็ต่ำ
เพราะว่าค่าจ้างแรงงานถือว่าเป็นปัจจัยของต้นทุน
แล้วหลังจากนี้มันอาจจะทำให้บางอุตสาหกรรม
เขามีการเอาพวกเทคโนโลยีต่างเนี่ย
นำมาทดแทนแรงงานคนมากขึ้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ